คุณผู้ชมคะมาดูความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลกันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสิริราชนะคะ
เป็นกรณีของทางเจ้าหน้าที่อาสาร่วมกับตันยูเขานำคนเจ็บไปโรงพยาบาล
แล้วก็จะเข็นเข้าห้องฉุกเฉินแล้วก็มีผู้ชายสามคน
อ้างตัวว่าเป็นทหารกรมวังอยู่ดีก็ไปโวยวาย
แล้วก็ไปตบหน้าอาสาของทางมูลนิธิร่วมกับตันยูไปหนึ่งทีค่ะ

คือทางคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เขาบอกว่าสามคนนี้ก่อนหน้านี้ก็เหมือนกับโวยวายพยาบาลโวยวายเจ้าหน้าที่อยู่
แล้วก็มาโวยวายเจ้าที่อาสาของทางร่วมกระตันยูแล้วก็ตบหน้าไปด้วยหนึ่งทีนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็เลยไปตรวจสอบเรื่องนี้
จากเจ้าของคลิปก็คือคนอลงกรชูวงวานเป็นคนโพสต์คลิปค่ะ
ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเพื่อนกับอาสาสมัครร่วมกับตันยูที่ถูกตบหน้า
คลิปนี้ถ่ายได้ช่วงหลังที่มีการตบไปแล้ว คนที่ตบโวยวายหมอโวยวายพยาบาลก่อน
แล้วก็ไปตบอาสาสมัครไม่รู้สาเหตุแล้วก็อ้างตัวว่าเป็นทหารกรมวังเนี่ยค่ะ
ก็เป็นคลิปคลิปนี้ล่าสุดคุณผู้ชมเรื่องนี้มีความคืบหน้า
นาวาโทยุทธศักดิ์กุลธนกีรติ รองผู้บังคับการกองพันสารวัตรทหารเรือที่หนึ่งกรมสารวัตรทหารเรือ ก็ได้พาจ่าเอกพาณิชย์มีสมคิดผู้ก่อเหตุให้มาขอโทษเจ้าทุกข์ที่สนบางกอกน้อยนะคะ
ทั้งสองฝ่ายก็ตกลงกันด้วยดีค่ะจ่าเอกพาณิชย์เขาก็ขอโทษเขาบอกว่าขอโทษจากใจจริงเลย
ที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าวู้วามน้อยใจคือตัวเองเนี่ยบาดเจ็บไปรอพบแพทย์ แต่ว่ารออยู่นานนานรอนานมาก ครับ
แล้วก็อยู่ดีเห็นทางอาสากู้ภัยเนี่ยเขาพาคนเจ็บมาแล้วก็เข็นเข้าห้องฉุกเฉินไปเลย
ตัวเองก็เลยนึกว่าโดนแซงคิว ก็เลยโกรธคิดว่าโดนแซงคิวค่ะก็เลยโวยวายแล้วก็บอกว่าเนี่ย ครับ
ตัวเองนะเคยถวายความปลอดภัยที่โรงพยาบาลศิริราชอยู่ตั้งหลายครั้งแต่ทำไมพอมาเจ็บป่วยแบบนี้
ไม่ได้รับการเหลวแลก็รู้สึกน้อยอก น้อยใจปนกับความที่อ้าวเห็นคนอื่นทำไมได้ เข็นเข้าห้องฉุกเฉินไปเลย อืมครับ
ก็นึกว่าเขาแซงคิวนะคะกรมสารวัตรทหารเรือตั้งกรรมการสอบวินัยจ่าเอกพาณิชย์นะคะ
แม้ว่าในทางพลเรือนเขาก็จะลงโทษกันไปแล้วนะคะก็เนี่ยค่ะก็ต้องมีการสอบวินัยด้วย